อีกหนึ่งนักกีฬาไทยนะคะที่ก็แสดงออกถึงความตั้งใจในการที่จะแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็คือมนัสบุญจำนง ซึ่งว่าหลายคนจำชื่อนี้ได้แน่นอนสำหรับนักชกประวัติศาสตร์ นักชกเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันสี่ นะคะ ตอนนี้ที่เขาออกมาบอกว่าเขาตั้งใจจะเดินแล้วก็วิ่งไปพระบรมมหาราชวัง เพื่อแสดงค่ะ ความอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตอนนี้เดินทางถึงสิงห์บุรีแล้วค่ะ ที่ถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพ
พมหานคร มนัสบุญจำนงวัย สามสิบหก ปี นักชกเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันสี่ และเหรียญเงินโอลิมปิกปี สองพันแปด พร้อมคณะก็ได้เดินทางถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบแปด ในอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแล้วค่ะ โดยระหว่างทางก็มีผู้มอบน้ำดื่ม ยาดม ยาอม ยาหม่อง ซึ่งชาวบ้านก็ฝากให้ไปแจกจ่ายประชาชนที่ไปแสดง
ความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยกำหนดการเดินทางที่จะไปถึงท้องสนามหลวงน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยนายมนัสนั้นออกเดินทางจากจังหวัดลพบุรีในช่วงสายเมื่อวานนี้ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด
อะไรอำเภอพรหมบุรีครับ ครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเรามาออกมาตอนกลางวันแล้วมัน แดดร้อนแล้วเท้าผมมันพองครับ เราต้องปรับเราต้องปรับเปลี่ยนการวิ่งใหม่ว่าต่อไปเราจะออกตอนกลางคืนสักตีสองตีสามครับ ครับ ก็ถามว่าทุกคนเหนื่อย แต่ทุกคนยินอำเภอพรหมบุรี ครับ อยากจะกล่าวอะไรถึง ดีทุกคน เพราะเราเหนื่อยแค่นี้ไม่เท่ากับที่ว่าพ่อหลวงเหนื่อยเยอะกว่าเรามาเจ็ดสิบปี
ดีใจครับที่เห็นพี่น้องข้างทางร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับผมครับ
มณัฐยังบอกอีกด้วยนะคะว่ารู้สึกภาคภูมิใจในชีวิต
ที่ตัวเองเป็นทีมนักชกรุ่นสุดท้าย
ที่ได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งพระองค์มีพระราชปฏิสันธารด้วยนะคะว่า
ทรงได้ทอดพระเนธการชกของนายมณัฐ
และทรงอยากให้รับใช้ชาติต่อไป
ซึ่งระหว่างที่พระองค์ทอดพระเนธหน้าจอโทรทัศน์อยู่นั้น
พอคะแนนของนายมณัฐขึ้นแต่ละครั้ง
ก็จะพระราชทานขนมแก่คุณทองแดงชิ้นหนึ่ง
และพระองค์ยังทรงเล่าเรื่องพระมหาชนกให้ฟังด้วยค่ะ